เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันรักต้นไม้แห่งชาติ ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือว่าสมเด็จย่าที่ทรงถ่ายทอดความสำคัญของต้นไม้ แล้วก็พืชพันธุ์ธรรมชาติ เพื่อให้พระสกนิกรได้รู้สึกเกิดความ
ความหวงแหนต้นไม้ค่ะ วันนี้นะคะเพื่อเป็นการถ่ายทอดความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ แล้วก็ให้ทุกคนได้รักต้นไม้ รักสิ่งแวดล้อม และก็ระบบนิเวศ ผ่านรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
วันรักต้นไม้แห่งชาติถูกกำหนดให้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี
ที่เกิดจากพระราชปณิธานอันแรงกล้าของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่า
เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้มีโอกาสแสดงความเสียสละแรงกายแรงใจความสามัคคี
น้อมกล้าวถวายเป็นราชศักระแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
จึงมีการร่วมแรงร่วมใจกันบำรุงรักษาต้นไม้ที่ปลูกไว้ตามสถานที่ต่างๆทั่วเมืองไทย
ป่าและต้นไม้นั้นมีความสำคัญต่อมวลมนุษย์รวมทั้งเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่
ตลอดจนพืชพันธุ์นานาชนิดที่เรียงรายอยู่ตามธรรมชาติล้วนมีคุณอเนกอนันต์กับทุกชีวิต
ประเทศไทยสูญเสียพื้นที่ป่าไม้มากขึ้นทุกปี ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน
โดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อม ซึ่งตามแผนนโยบายป่าไม้แห่งชาติ มีเป้าหมายเพิ่มพื้นที่ป่าเพื่อการอนุรักษ์
และเพื่อเศรษฐกิจไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของพื้นที่ในประเทศ
ยกตัวอย่างรายงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ป่าไม้ในประเทศไทย ดูดซับคาร์บอนได้ สองร้อยแปดสิบสองจุดสามหก ล้านตัน
แต่ประเทศไทยเองก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนกลับขึ้นไปได้ถึง สองร้อยหกสิบจุดสาม ล้านตัน เป็นลำดับที่ ยี่สิบ ของโลก
จากปัจจัย สาม ประการ คือการเผาไหม้พลังงานถ่านหิน อุตสาหกรรมการผลิตและการเกษตร
แต่ในความเป็นจริงนั้นอัตราการปล่อยก๊าซยังมีมากกว่านี้เกือบอีกเท่าตัว
ซึ่งหากไม่มีต้นไม้ผืนป่าและพืชพันธุ์ก็จะขาดตัวดูดซับมลพิษ
ที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์กลายเป็นภัยร้ายใกล้ตัว
วันรักต้นไม้แห่งชาติจึงเป็นวันที่ทั่วประเทศจัดให้มีกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้
ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับทุกพื้นที่
ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อให้คนไทยทุกคนได้หวงแหนและอนุรักษ์พื้นที่ป่าอย่างยั่งยืน
อย่างไรก็ตามนะคะอยากให้ทุกคนได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้แล้วก็รักษาต้นไม้ค่ะ
เพื่อที่จะให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีในการคืนทรัพยากรที่ดีให้กับระบบนิเวศของผืนป่าเรา
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ